ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีค่ะเหตุเกิดหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
มีอดีตสามีบุกเอาน้ำกรดไปสาดใส่อดีตภรรยาและสามีคนใหม่ของอดีตภรรยา
คือคู่นั้นเขาบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะไปดูร่องรอยบาดแผลนี่ค่ะ
นี่คือผู้หญิงที่โดนน้ำกรดสาดเข้าหน้านี่มันกัดจนหน้าเป็นแผลแบบนี้
นางสาวรุ่งรัฐอายุสี่สิบนะคะทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะมีบาดแผลแบบนี้ค่ะ
ถูกน้ำกรดสาดเข้าไปอะค่ะนายแสงเพชรเป็นสามีใหม่อายุสี่สิบสอง
นายแสงเพชรหนักค่ะ นี่ค่ะ และหนักกว่าก็คือน้ำกรดเข้าตาทั้งสองข้าง
ตาซ้ายมองไม่เห็นเลยนะคะตาขวามองได้แค่ลางลางนะคะ
ตัวนี่คือโอ้โหน้ำกรดมันกัดจนดำไหม้เลยบางจุดก็เป็นแผลผู้พอง
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายทองคำกลมทองเป็นอดีตสามีของนางสาวรุ่งรัฐ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนกว่าสิบเจ็ดเมษายนนี่คือผู้ก่อเหตุค่ะ
ที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีนะคะเหตุเกิดหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่ง
นางสาวรุ่งรัฐเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีใหม่ก็กำลังจะเข้านอน
สักพักได้ยินเสียงเคาะประตูเคาะอยู่หลายครั้งค่ะ
ตะโกนถามว่าใครเงียบไม่ตอบถามเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเลย
ตัดสินใจเปิดไฟและเปิดประตูออกไปดูปรากฏว่านายทองคำอดีตสามี
เลิกกันไปสามเดือนนะคะยืนหน้าห้อง ก็ถามไปว่าแล้วมาทำไมดึกดื่นแบบนี้
นายทองคำไม่ตอบไม่พูดอะไรเลยหยิบกระปุกสี่เหลี่ยมเปิดฝาสาดใส่เลยค่ะ
และเป็นจังหวะเดียวกันกับนายแสงเพชรสามีใหม่ยืนอยู่ตรงนั้น
นายแสงเพชรกระโดดเอาตัวมาบังนะคะ เลยโดนหนักกว่านางสาวรุ่งรัตน์นะคะ
เลยเข้าตาเข้าอะไรด้วย นายทองคำสาดน้ำกรดเสร็จวิ่งหนี
คือนางสาวรุ่งรัฐบอกว่าเธอก็รีบเข้าห้องน้ำเอาน้ำราดตัว
เพราะรู้สึกเลยว่ามันปวดแสบปวดร้อนมากนายแสงเพชรวิ่งไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ให้เรียกรถพยาบาลและแจ้งตำรวจค่ะ
มาทำอะไรเพราะเราคุยกันแล้วว่าเราเลิกกันแล้ว
เขาก็ยังบอกว่าโอ๊ยพรให้โชคดีอยู่ เลิกกันมาได้กี่เดือน
แกบอกแกโทรมาบอกว่าได้ข่าวว่ามีแฟนใหม่เหรอจ้า
แค่นั้น แล้วก็วางสายแล้วก็ไม่ติดต่อมาเลย แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ไม่ติดต่อมาอีกเลย
นายแสงเพชรบอกว่าตัวเองรู้จักกับนายทองคำสามีเก่าของฝ่ายหญิงนะคะ
เพราะว่าเคยทำงานที่เดียวกันแต่ก็ไม่คิดว่านายทองคำจะทำเรื่องโหดร้ายขนาดนี้
อยากให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ยืนยันว่า
จะไม่ขอยอมความจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ทีมข่าวของเราย้อนกลับไปที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนะคะ
รถจักรยานยนต์มีร่องรอยถูกน้ำกรดกัดนะคะ
ขนาดรถจักรยานยนต์ยังโอ้โหเป็นรอยแบบชัดเลยอะค่ะ
เพื่อนข้างห้องก็บอกว่าน้ำกรดเนี่ยกระเด็นไปโดนประตูหน้าห้อง
ขนาดประตูเป็นไม้นะนี่ร่องรอยนะคะ อืม
ผู้กำกับสภ.ระเบาะไผ่ก็เลยบอกว่าได้ให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
คาดว่าได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ นี่ร่องรอยรถจักรยานยนต์โอ้โห อืมโหดเกินนะ